คือไม่สวยเลยอะไรอย่างเงี้ย

มันลามแบบไปจ้า ไปเลยจ้า ทุกที่ค่ะ ไม่ใช่ แค่มือ ครับ เห รอ
ไม่ใช่แค่หน้า อันนี้ก็คือแผงหน้าทั้งหมด แผงหลังคือเป็นผื่นแล้วก็ แขน
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่รายการไทยรัฐทอล์กนะครับแขกเบอร์ใหญ่ของผมวันนี้ไม่ใช่ใคร

ปีค่ะแล้วก็ จริงๆค่ะ คือรู้สึกว่าเออมันก็คงไม่มันจะน่าเบื่อ นี่ตกใจอีกรอบหนึ่งละสามสิบแล้วเหรอ ฮะ
คือพี่คิดว่า มันก็ไม่ใช่ว่าเอ่อเราเป็นบุคคลสาธารณะแล้วเราจำเป็นที่จะต้องเอาทุกเรื่องในชีวิตของเรามาขยายออกสู่สาธารณะ นะคะ ครับ อ่า เข้าใจ
แล้วก็พี่รู้สึกว่าอ๋อสิ่งที่เราควรจะนำเสนอต่อสาธารณะ ควรจะเป็นสิ่งที่สร้างประโยชน์
สัมภาษณ์ไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าเพราะว่าถ้าเป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเองอะค่ะบางครั้งเราก็ไม่ได้เข้มงวดกับตัวเองมาก ครับ
แต่ ถ้าเป็นเรื่องงานที่เราจะเป็นผู้ผลิต มันออกไป อันนี้ค่อนข้างจะเข้มงวดกับตัวเองมากค่ะ อืม ครับอ๋อ
มันเครียดค่ะแล้วก็เราก็ไม่รู้ตัวว่าเครียดแต่ว่าเราเป็นคนที่ แค่ว่า ใช้ชีวิตโดยพยายามที่จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด
เพื่อที่ว่าเวลามันผ่านจากจุดนี้ไปแล้วเราจะได้ไม่เสียใจว่าอ้าวคุณไม่ได้ทำดีที่สุดของคุณนี่ อ๋อ
คุณมีโอกาสเข้ามาแล้วคุณไม่ได้ทำมันดีที่สุด คุณจะมานั่งเสียใจภายหลัง เวลามันผ่านไปแล้วค่ะ
อืม ปัจจุบันขณะคือสำคัญที่สุดทำไมคุณไม่ทำตรงนั้นให้ดีที่สุด
แต่ว่าพอเป็นคนที่พยายามที่จะ โอ้โหใส่เต็มอะพูด พูด ภาษาชาวบ้านก็คือใส่เต็มทุกงานนะคะ อา อ่าอ่า ค่ะ
เราก็จะเครียดไม่รู้ตัว จนกระทั่ง มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ ที่บ้านก็คือทำบุญบ้าน อืม
แล้วก็ นิมนต์พระอาจารย์ที่นับถือนะคะท่านมา ค่ะทำพิธี ค่ะ
ท่านก็มาที่บ้านแล้วปรากฏว่าพอเสร็จพิธีทั้งหมดนะคะ คุณแม่ก็คือไปนั่งแล้วก็กราบเรียนพระอาจารย์ว่า
รบกวนพระอาจารย์ช่วยเตือนรัดเกล้าด้วย ค่ะว่าอย่า เครียดมากนักคือเขาเครียดกับ งานมากเหลือเกิน อ๋อเห รออืม
เราตกใจเพราะว่าเราไม่คิดว่าโอ้ เราก็คิดว่านั้นคืองานของเราเนาะค่ะ
แต่ปรากฏว่ามันมีผลกระทบแฮะกับแบบ ใช่โดยเฉพาะ คุณแม่ใช่ คนรอบข้างคนที่รัก เรา

ปัจจุบัน พี่ต้องเหน่งเป็นนักร้องที่ร้องเพลงได้ดีแล้วก็แสดงได้ดีหรือเป็นนักแสดงที่ร้องเพลงได้เพราะด้วย
อย่างเด็กรุ่นใหม่ใหม่จริงๆ อย่างที่เด็ก เล็กๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ ครับ อาๆๆ
ที่เขาเห็นเราแต่ในในจอ โทรทัศน์หรือภาพยนตร์เขาจะไม่รู้ว่าเราเป็นนักร้อง อืม
แล้วเขาก็มาอย่างสมมุติว่าเขาเจอเราร้องเพลงเนี่ยเขาก็จะตกใจว่าแบบว่า อ๋อ พี่ร้องเพลง ได้ดีอย่างนี้เลย ขนาด นี้เหรอ เบอร์นี้เหรอ
แล้วก็แบบลูกมีหรือว่าเด็กน้อยอนุบาลอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับเขาภาพเราก็จะเป็นนักแสดง แต่แต่โดยส่วนตัวคิดว่า เออ มันอยู่กับปัจจุบันขณะว่าณตอนนั้นเราทำอะไร อืม
ถ้าภาพยนตร์ก็ ต้องเรื่องอุโมงค์ผาเมือง คือเราเป็นเป็นร่างทรง ที่เราแบกรับวิญญาณของคนอื่น อืม ใช่
ก็คือเป็นอารมณ์ความรู้สึกของของคนอื่น
ถ้าเป็นละครล่ะฮะ อีแย้มะ นี่ทั่วบ้านทั่วเมืองนะฮะ
ก็น่าจะต้องเป็นอีแย้มนะคะ เพราะว่า

มี ผลกับคุณผู้ชมเยอะมาก มากที่สุด ครับ
มันดีสักขนาดไหนฮะเดินตลาดได้ไหม
ช่วงนั้นไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้จริงๆ เนาะอ่า
ก็คือมีกระทั่งว่าเดินมาสะกิดบอก
กล้ามากนะเนี่ย เธอกล้ามากนะเนี่ยมาเดินตลาดอย่าง นี้เลย อืม เหรอ
ตาแข็งมาเลย แข็งเลยเราก็คือแบบโอ้พี่คะมันเป็นละครค่ะ
โอ้เพลงนี้คือ มีหลายเพลงแต่ต้องบอกว่าเพลงที่เป็นเกียรติในชีวิต อืม
ที่ได้ร้องแล้วก็หลายๆท่านรู้จัก เราก็คือลมหายใจ อืม
เวลาร้องภาพอะไรมันอยู่ในหัวเราครับเธอคือลมหายใจ
คุณผู้ชมค่ะถ้าไม่มีคุณผู้ชมก็คือไม่มีเราแน่ค่ะวันนี้
เบื้องหลังที่พี่ต้องเหน่งดีไซน์เอาไว้ คือประชาชนทุกคน
เพลงนี้สำหรับคน ทุกคนโอ้โ ฮ มันคือมันคือคำขอบคุณค่ะ แล้วสำหรับเรา ก็คือ
คุณผู้ชมหรือว่าคุณผู้ฟังหรือว่าแฟนเพลงเนี่ยเขาไม่เขาไม่ได้เป็นญาติเรานะคะ
เขาไม่ได้เคยรู้จักเราส่วนตัวมาก่อน แต่เขา เขามาฟังเราอะเขามาดูเราอะ
เขาก็ชื่นชอบในสิ่งที่เราทำอันนี้เราก็ต้องกระตันอยู่กับเขามากค่ะ
มีคำดูถูกที่มันกลายเป็น แรงผลัก เช่นยกตัวอย่างให้ฟังหน่อย โอ้มีเยอะแยะค่ะ อ๋อมี
มันมีอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเราเราไม่ได้คิดว่ามันเป็นแรงผลักนะ ครับ
เราก็คือพิจารณาว่า เอ่อเราผิดพลาดตรงไหน เขาเขาถึง มันมันถึงมีคำนี้ออกมาครับ
เขาก็บอกว่าโอ้คือไม่สวยเลยอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเราก็ ไม่ได้คิดว่าเป็นคำด่าอีก อืม
เราก็คิดว่า หนึ่งคือมันเป็นสัจธรรมสำหรับเขา
อันนี้คือความจริงในสายตาเขา ก็คือ
ก็คือ งามไม่งามมันก็อยู่ที่ตาของผู้ มองอืมอืมอืม ใช่
แต่ว่าถามว่าเรารู้ตัวไหมว่าเราเป็นคนไม่สวยเรารู้ตัว
แต่ว่าก็จะมีอย่างเช่นคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ก็จะพูดว่า
ลูกๆไม่ต้องเล่นละครโทรทัศน์บ่อยหรอก เพราะว่า ลูกอะไม่สวยอืม
แล้วเวลาออกกล้องอะ กล้องชัดมากแล้วก็ลูกก็คือทุกอย่างมันก็จะขยายอะไรอย่างเงี้ย
เราก็แบบทำไงได้อะแม่คือลูกก็ไปทำอย่างอื่นไม่ทันแล้ว
เวลาคนเขาดูถูกเย้ยหยันผมถามไม่ได้หมายความว่าคิดนะ
ถามด้วยความรัก ไม่โกรธ ไม่ไม่โกรธนะคะ ไม่โกรธ เพราะว่าเรารู้ตัวว่าเราไม่ใช่คนสวยค่ะ
มีมาตรงๆไหมครับว่าเดินเข้ามาแบบวิพากษ์วิจารณ์เราต่อหน้า
มีค่ะ อุ้ยตัวจริงดูไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยมีค่ะ เหรอ จริง
ก็เขาเป็นคนแบบนี้เขาเป็นคนพูดตรงๆแบบนี้อะค่ะ
เราก็แบบว่าเราก็ฆ่า
อย่างเงี้ย เหรอสวมวิญญาณอีแย้มให้ผมหน่อย
สมมุติถ้าเจอคนเอารัดเอาเปรียบเห็นแก่ตัวในสังคม
แซงแซงคิวอีแย้มจะวิพากษ์วิจารณ์ต่อไอ้คนที่มันทำแบบนี้ยังไงฮะ
นั่นอีแยมนะแต่ตัว จริงก็ตัวจริงก็จะไม่ทำแบบนี้นะ อีแยมอีแยมอีแยมอีแยมห้าสี่สามสอง

แซงคิวได้ไง คนอื่นเขาต่อนี่ไม่เห็นหรือไง
มาต่อแถวเลยเห็นแก่ตัว
อย่างนี้แล้วก็ถูกตีสลบอยู่

สมมุติถ้าวิพากษ์วิจารณ์ว่าอ้าวเราไม่สวยอะ

แย้มมันเป็นอย่างนี้ ใช่ นี่มันต้องอย่างนี้ อีแย้มกับรัดเกล้าคือคนคนเดียวกันไหม

โดยดัดแปลงมาจากเรื่องข้างหลังภาพ แต่บริบท ต่างออกไป ใช่ ครับ อา

เป็น narrator narrator คือผู้ที่ คอยเข้ามาเชื่อม ระหว่างโลกในความคิด ครับ อืม
ความรู้สึกของตัวละครแต่ละตัวกับความเป็นจริง แล้วก็เชื่อมฉากแต่ละฉากครับ
จะใช้คำว่าโอ้ยากมากก็ไม่ใช่ แต่ว่า เป็นเรื่องของการที่เราต้องปรับตัวในการทำงาน อืม
เพราะว่าเราทำงานแบบแบบคนไทยนะคะมา ตลอดครับ
อืม แต่ว่าพอทีมงานทั้งหมดเป็นเป็นต่าง ชาติ แล้วก็ส่วนใหญ่มาจากบรอดเวย์ อืมอืม ใช่
มาจากบรอดเวย์หมดดีกว่า ใช้คำ นี้ โอ้โหปรับตัวมหาศาลเลยค่ะ อ่า ใช่ใช่ ใช่ใช่
เช่น เขาเอ่อ แก้ตลอดเวลานะคะ เหรอ?

ไม่ค่ะ อย่างสมมุติว่า เอ่อ อ่า บอกเขาเขาก็จะบอกให้เราทำแบบนี้ ครับ
พอเขาดูเสร็จปุ๊บโอเคไม่เอาเปลี่ยน

เปลี่ยนโอเคทำแบบนี้อ่าทำไปสองวันไม่เอาเปลี่ยน
และเราต้องทำให้ได้เลยจำให้ได้เลยทำให้ได้เลย
ให้เขาพูดครั้งเดียว โอ้โห เข็ดไหมอะที่กำลังจะถามคือโอ้โห
ทำงานกับระดับบอร์ดเว ย์ขนาดนี้ เพราะว่างาน มันหัวหินมาเปลี่ยนได้ตลอดเวลา ไม่ เข็ด ค่ะ
ทุกๆนาทีทุกๆชั่วโมงเข็ดไหมฮะ อืมเป็นประสบการณ์ที่ดีไม่เข็ดค่ะ ก็
ดีมากแล้วมันก็คือรู้สึกว่าฉันต้องฉลาดฉันต้องฉลาดให้ได้ ค่ะ
ทำงาน Waterfall เห็นว่ามีราคาที่ต้องจ่ายโรคภัยที่แบบ
ติดตัวมากับพี่รัฐเก้าตั้งแต่ไหนแต่ไรใช่ไหมฮะใช่เป็นเป็นโรคผื่นภูมิแพ้
เป็นคล้ายผมเล่าอาการโรคให้ฟังหน่อย อ๋อเหรอ ค่ะ เป็นตั้งแต่เด็กนะคะ ใช่ค่ะ
คือเป็นตั้งแต่เด็กเลยที่ การที่มีแบบตุ่มน้ำใสๆเล็กๆ อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกับการทำงานหนักเป็นเรื่องแรกด้วยใช่ไหม เอาเหรอ เกี่ยวค่ะ
เกี่ยวค่ะ คือเอ่อแต่ว่าตอนเด็กๆมันไม่ได้ เป็นหนักมาก ค่ะ อืม อืมอืมอืมอืม
มันมันก็จะเป็นแล้วมันก็จะคันอย่างเงี้ย ค่ะแต่ว่าคือคุณแม่ก็จะพาไปหาคุณหมอผิวหนังครับ
แล้วก็ เราก็จะใช้สบู่ไม่เหมือนชาวบ้านอะมา ตั้งแต่เด็กแล้วก็ไอ้การเทส ใช่
เรา test มาทุกรูป แบบ ใช่ แต่มันหนัก ขึ้นตอนที่ อายุช่วงวัยรุ่น Skin test ใช่ไหมอา อืม ครั
อายุประมาณ สิบห้า เพราะว่า หนึ่ง เครียด สอง พักผ่อนน้อย เพราะว่าเป็นช่วงที่เรา
ต้องเรียนเพื่อเข้ามหาวิทยาลัย ใช่ ค่ะ Entrance อ่า อาการของพี่ต้องเนี่ยมันหนักหนา
สักขนาดไหนไอ้ผื่นภูมิแพ้เนี่ย คันคะเยอไปทั้งตัว พุพองไหม คัน แบบทนไม่ไหว
ผู้พองไหม ได้ ได้ได้อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็น อายต้องให้ ดู ให้ดูได้ อันนี้ก็อายอยู่นะ อ่าเนี่ย ค่ะ
มันอย่างนี้เลย แล้วมันปริแตก้ นะคะ เลือดออก โอย มันมากกว่าคันนะมันคันและเกาไม่ได้ด้วยนะ
เพราะว่าเกามันจะฉีกขาดนะ อ๋อ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยฮะมันทนไม่ ไหวค่ะมันก็ ต้องเกา
มันก็ต้อง เกาค่ะคุณเรมแต่เด็กแล้วก็คนไม่ไม่ใช่ตั้งแต่เด็กแล้วค่ะแต่ว่าคือพอโอ้ คือตอนไหน
พอมัน มันจะเป็นช่วงอายุ บางทีมันก็คือจะเยอะอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ โอ้โฮครับ เอ
แล้วก็คนก็จะแบบเป็นอะไรเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะเก็บมือ
มันมีมันขึ้นที่มือมันขึ้นที่ไหนบ้างฮะในร่างกายเราหรือขึ้นได้ทุกที่
ของผมขึ้นแบบแบบชั่วคราวขึ้นที่ปากเวลาอากาศแบบอากาศแบบขมุกขมัวอย่างเงี้ยฮะ
แต่ละคนไม่เหมือนกัน นะคะบางคนก็คือขึ้นที่หน้า ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่
ส่วนตัวก็คือถ้าสมมุติว่าช่วงไหนพักผ่อนน้อย อืม
แล้วแต่งหน้าติดติดติดติดติดติดกันเป็นระยะเวลานานนะคะ
เขาก็จะมาที่หน้า แต่ว่าที่หนักอะค่ะคือช่วงโควิด อุ้ยเหรอ อืมอืมอืม
มันลามแบบ ไปจ้า ไปเลยจ้า ทุกที่ค่ะ ไม่ใช่ แค่มือไม่ใช่แค่หน้า ครับ เห รอ
อันนี้ก็คือแผงหน้า ทั้งหมดแผงหลังคือเป็นผื่นแล้วก็ แขนโอ้โฮ
แล้วเขาก็หนักไปเรื่อยๆแบบว่าอะ ฉันขึ้นในรูจ้ มูกเธอ โอ
ขึ้นในรูจมูกด้วย ตกใจเนี่ยจริงเหรอฮะ? ฉันขึ้นในรูหูเธอ
จริงค่ะ โอ้โหแล้วทำไงอะ ก็เก่าอะค่ะแล้วก็ นี่ตีมือนะ
ถ้าเกาแล้วตีมือนะ ใช่ใช่แล้วมันก็คือมือเราก็ ไม่ได้สะอาด
แล้วก็คือ สะดือก็ขึ้นอย่าง นี้ ค่ะ แล้วก็ที่หนักมากๆที่จะมีผลนะ อืม เห รอ
กับการงานอะนะคะ ก็คือตาพอเขา ขึ้นตาแล้วก็ เราก็คิดว่าโอ๊ย ครับอ๋ อ
ฉันฉีดแอลกอฮอล์ที่มือแล้วฉันถึงเกา ตาบวมอย่างนี้เลยค่ะค่ะ ไม่ ได้
เหรอ ตาบวมแบบเป็นหนองเลยค่ะ ก็ใส่แว่นดำขึ้นคอนเสิร์ตไปเลยค่ะ
เหรอไอ้ที่ใส่แว่นดำนี่ที่เราเห็นเห็นก็คือผื่นภูมิแพ้ขึ้น
จนแล้วมันติดเชื้อเพราะว่าเอามือสกปรกไปเกาค่ะ ครับ
คือช่วงไหนที่ ที่เราหนักกว่า ผมมาก
เอาละ ยาทาเอาไม่อยู่ก็จะลามไปยากิน

เพียง แค่ว่าเราต้องอยู่กับเขา ครับ
ทำใจว่าโอเคเราอยู่ด้วยกัน
เราพยายาม รักษาสุขภาพร่างกาย ให้ดีที่สุดนะคะ

รับประทานอาหารให้ดีออกกำลังกายให้ดี
ทำใจให้ดีถ้าเราเครียดน้อย เขาก็จะไม่เห่อมาก
เราคุยกันสองคนผมว่ามันมีเรื่องที่เรายังไม่รู้อีกหลายเรื่อง

ลองไปฟังผู้เชี่ยวชาญนะครับ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์

ผมหมอประวิทย์ อัศวานนท์เป็นแพทย์ผิวหนังที่จุฬาครับ
ผื่นภูมิแพ้ผิวหนังเนี่ยครับจริงๆชื่อมันกว้างถ้าเป็นภาษาไทยนะครับ
เราเรียกรวมๆว่าภูมิแพ้ผิวหนังอักเสบ
แต่ถ้าอธิบายง่ายๆจริงๆแล้วคือเป็นผิวหนังซึ่งภูมิมันทำงานไม่สมดุลนะครับ
ทำให้ผิวเนี่ยพร้อมที่จะแพ้ตลอดเวลาเลย พร้อมที่จะอักเสบตลอดเวลาเลย
อธิบายง่ายๆก็อย่างเช่นว่าคนเราเนี่ยเจอฝุ่น ส่วนใหญ่ไม่มีอะไรเลยนะครับก็อาจจะรำคาญนิดหน่อย
แต่คนที่เป็นภูมิแพ้ผิวหนังอักเสบเนี่ยบางทีคันทั้งตัวเลยนะครับหรือเกิดผื่นแดงขึ้นมา
หรือว่าทางทางเดินหายใจซึ่งมักจะมาคู่กัน
ย้อนกลับไปต้นเหตุจริงๆเลยนะครับที่เราทราบมาตั้งแต่อดีตโบราณเลยเนี่ย
คือกรรมพันธุ์บางทีคุณพ่อคุณแม่เป็น บางทีคุณอาเป็นนะครับ
ซึ่งแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ บางคนจะภูมิแพ้ทางจมูกเป็นเรื่องหลัก
บางคนหอบหืดเป็นเรื่องหลักนะครับบางคนทางผิวหนังเป็นเรื่องหลัก
แต่มันเป็นโรคในกลุ่มเดียวกัน คือโรคภูมิไม่สมดุลในกลุ่มเดียวกัน
โรคตระกูลนี้เนี่ยมันตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อม ค่อนข้างเยอะกว่าโรคอื่นๆนะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมมันมหาศาลแล้วยิ่งคนอยู่ในเมืองเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีการเปรียบเทียบกันประเภทเมือง มลภาวะอะไรต่างๆนั้นมีมีผลหมดเลยนะครับ
หรือแม้แต่กระทั่งถ้าในเด็กก็อาหารการกินก็มีผลนะครับมันสิ่งแวดล้อมในหลายลักษณะเลยนะครับ
หรือแม้กระทั่งความเครียด จะสังเกตว่าคนเราสมัยนี้เครียดมากขึ้นนะครับ
มันมีทั้งสิ่งที่เรียกว่าข้างนอกเข้าสู่ข้างในก็คือว่าสิ่งแวดล้อมกับข้างในออกสู่ข้างนอก
ก็อย่างเช่นคนที่เครียดอดนอนอะไรต่างๆเหล่านี้มันมันกระตุ้นได้หมดเลย
วิธีสังเกตอาการเบื้องต้นของผื่นนี้นะครับถ้าเป็นผื่นที่ค่อนข้างจะชัดมากๆนะครับ
เราสังเกตที่ข้อข้อพับทั้งหลายนะครับถ้าหากเป็นผื่นที่อยู่ตามข้อพับศอกนะครับ
ข้อพับหลังเข่า พวกนี้เป็นที่ที่เจอบ่อยนะครับ หรือแถวคอนะครับ
เด็กบางคนเนี่ยพอเดินมาเนี่ยถ้าจะบอกได้เลยว่าเป็นโรคนี้นะครับ
เพราะว่าตาเขาจะคล้ำๆนิดนึงและมีเส้นอะไรบางอย่างอยู่แถวตานะครับ
งั้นถ้าเป็นผื่นที่ชัดๆเนี่ยบอกได้ค่อนข้างไม่ยากนักนะครับ
ยิ่งพอถามว่าอ้าวตื่นมาตอนเช้าจามเป็นชุดเลยนะครับน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
หรือว่ามีประวัติหอบหืด ถามไปถึงคุณพ่อคุณแม่อ้าวเป็นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้ก็ช่วยในการวินิจฉัยว่าเป็นผื่นลักษณะนี้ครับ
อาการหลักของผื่นนี้ฮะคืออาการคันนะครับแต่ว่าในหลายๆกรณีมันมากไปกว่านั้นนะครับ
มันมีอาการที่แสบก็ได้นะครับ ถ้าผื่นถ้าการอักเสบมันมากๆนะครับ
หรือว่าบางคนเขาใช้คำว่าเจ็บปวดด้วยซ้ำ นะครับ
เคยมีตัวอย่างคนไข้ที่ประเภทเป็นทั้งตัวเนี่ย
เขาบอกว่าการอาบน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่เขากลัวที่สุดในชีวิต
เพราะว่าผิวหนังพอมันอักเสบมากๆเนี่ยเจอแค่น้ำธรรมดาเนี่ย
เขาไม่ไหวเลยฮะเขาบอกว่าเขาต้องเปิดวิทยุ
จนกระทั่ง เพื่อไม่ให้ภรรยาได้ยินว่าเขากำลังกรีดร้องอยู่ว่าเขาเขาเจ็บมากๆได้นะครับ
ตัวภูมิแพ้ผิวหนังมีอันตรายต่อชีวิตไหมเนี่ยนะครับ
ก็ผิวหนังเนี่ยครับแทนที่มันจะเป็นผิวหนังที่แข็งแรง
เกาะกันอะไรเข้ากันไม่ได้ออกก็ไม่ได้เนี่ยนะครับ
มันกลายเป็นผิวหนังที่ไม่สมบูรณ์
เพราะฉะนั้นเชื้อโรคต่างๆมันเข้าได้ง่ายนะครับ
ทั้งไวรัสเอง ทั้งแบคทีเรียเอง แม้แต่เชื้อราเองก็เข้าได้ง่าย
ก็ทำให้เขามีการติดเชื้อทั้งในผิวหนัง แล้วก็บางทีก็รุนแรงไปกว่านั้นได้นะครับ
เพราะในส่วนน้อยๆก็ต้องนับว่ามีอันตรายเหมือนกันครับ
ด้วยความที่โรคนี้มันเกี่ยวข้องกับภูมิฮะ
มันก็เลยในการการรักษาในอดีตนะครับ
มันก็เลยใช้วิธีกดภูมิลงหมดเลยนะครับ
ไม่ได้กดภูมิซ้ายไม่ได้กดภูมิเลี้ยวขวา
ไม่ได้กดภูมิลดไปตรงๆ แต่กดภูมิลงหมดเลยนะครับ
ทุกคนคงคุ้นเคยการใช้ยากลุ่มที่เรียกว่าสเตียรอยด์
ซึ่งคุณพ่อคุณแม่หลายคนก็กังวล คนไข้กังวลนะครับ
ยากดภูมิตัวอื่นๆนะฮะแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยครับ
ออกมาเป็นเป็นชุดเลยล่ะเป็นเป็นนวัตกรรมการรักษา
ซึ่งค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับ
ก็ทำให้ผลการรักษาดีขึ้นมากได้
ได้เห็นตัวอย่างจริงๆของการเปลี่ยนแปลงที่
จากคนที่แต่งหน้าก็ไม่ได้ล้างมือก็ไม่ได้นะครับ
หรือคนที่เล่าให้ฟังว่า อาบน้ำก็ไม่ได้เนี่ย

จากนวัตกรรมใหม่ๆในปัจจุบันที่เรามี
หรือว่าถ้าเป็นผื่นน้อยๆคุณหมอก็ควรจะแนะนำว่า
ถ้าน้อยขนาดนี้เลือกยายังไง
ถ้าเป็นมากขึ้นเลือกยังไง
ถ้ารุนแรงขนาดไหนค่อยมาเจอกันเป็นครั้งคราวอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ความเข้าใจผิดของคนไทยอย่างหนึ่งครับคือว่า
พอบอกว่าเป็นโรคผิวหนังพอเห็นเป็นผื่นปั๊บ

แต่ถ้าเข้าใจเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี
ไม่มีอะไรอยู่ทุกอย่างเป็นปกตินะครับ
แล้วก็ใช้การรักษาที่เหมาะสมในช่วงต่างๆเนี่ย

เราสองคนเป็นพี่น้องร่วมสาบานโดยการเป็นโรคผื่นภูมิแพ้ด้วยกันนะ
เชื่อแน่ว่ามี มีอีกหลายท่านที่เป็น ครับ
แต่ว่าไม่คิดว่าเอ้านี่เป็นโรคเหรอ
ก็คิดว่าแบบ อ๋อมันก็คือก็เป็นมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะณ ครับครับ
น่าจะมีอีกมากเลยทีเดียว
เพราะฉะนั้นไปรักษากับผู้เชี่ยวชาญ
ผมว่าฟังอาจารย์ประวิทย์ให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับโรคผื่นภูมิแพ้แล้วนะฮะ
หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยจริงๆเนาะ

เพราะฉะนั้นไปหาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
เพื่อที่จะได้รักษาได้ตรงจุดนะครับ
วันนี้ขอบคุณพี่รัฐเกล้าอมรดิตแล้วก็อาจารย์ประวิทย์มากๆนะครับ